เดี๋ยวเราจะมารำแห่นางแมวกัน

อรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชม
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนออกไปทำงานกันแล้วนะคะ

เอาล่ะคุณผู้ชมอากาศอาจจะเปลี่ยนดื่มน้ำอาจจะน้อยอาจจะมีปัญหาไอแบบนี้ก็ได้
อย่างไรก็ตามรักษาสุขภาพแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันให้ดีด้วยนะคะ
ดูข้อมูลจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยานะคะดูกันเป็นประจำเลยค่ะ
กลุ่มเมฆนะคะที่ปกคลุมอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะก็จะ
มีกระจายโดยเฉพาะ ภาคใต้ตอนล่างจะเห็นเลยว่าระยะนี้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนี่มีฝนตกลงมานะคะคุณผู้ชมตกหนักบางพื้นที่ตกเบาบางพื้นที่ส่วนใหญ่กระจายกันไปนั่นเองนะคะ
ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากแผนที่อากาศตอนนี้จะเห็นว่าหย่อมความร้อนเนี่ยปกคลุมตอนกลางของประเทศไทย
ขณะเดียวกันเส้นความเย็นเนี่ยค่ะแกว่งไปแกว่งมาค่ะคุณผู้ชมทำให้เกิดการปะทะของลมด้วยเหมือนกันนะคะ
สิ่งที่ตามมาก็คือฝนที่จะตกประปรายหลายพื้นที่ดูแล้วเนี่ยโอกาสเกิดตกทั่วประเทศเลยร้อยละสิบของพื้นที่เองนะคะ
ส่วนเรื่องของอากาศกันบ้างค่ะสภาพอากาศตอนกลางวันตั้งแต่สิบโมงถึงบ่ายสามเนี่ย อากาศร้อนมากนะคะอากาศร้อนร้อนถึงขั้นสี่สิบองศาเลยทีเดียวค่ะ
สิ่งที่จะตามมานะคะก็คือเรื่องของ สุขภาพนั่นเองค่ะคุณผู้ชมดูแลกันด้วยนะคะ
ส่วนฝนค่ะฝนที่จะตกวันนี้นะคะก็จะมีโอกาสเกิดในภาคใต้นะคะนับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป
รวมไปถึงตกฝั่งอ่าวไทยนะคะใกล้ๆกับแถบจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดกันด้วย
สำหรับคลื่นแล้วค่ะคุณผู้ชมคลื่นภาคใต้นะคะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีลงไปค่ะ
ก็มีคลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตรชาวเรือระมัดระวังกันด้วยนะคะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังคงต้องเตือนกันในช่วงของหน้าร้อนก็คือภัยแรง
ชาวบ้านที่จังหวัดนครราชศรีมาเขาแก้ปัญหาภัยแรงกันอย่างไรไปดูกันหน่อยนะคะ
การรับมือภัยแรงของเกษตรกรที่บ้านโนนมะขามป้อมอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวไร่ที่นี่เขาบอกว่าภัยแรงก็ภัยแรงเถอะตอนนี้ได้เจาะน้ำบาดานเพื่อรองรับปัญหานี้เอาไว้แล้ว
ทำให้มีน้ำทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีค่ะผักกาดเขียวที่ต้องใช้น้ำในการเพาะปลูกตอนนี้ก็เลยเขียวชอุ่ม
พร้อมตัดขายไม่มีความกังวลเรื่องภัยแรงที่เกิดขึ้น
นี่คือเป็นการปรับตัวและการเตรียมความพร้อมของเกษตรกรที่เรานำมายกตัวอย่างให้ดูกันนะคะ
ส่วนที่เชียงใหม่ค่ะช่วงนี้อากาศร้อนจัดนะคะ
เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ก็เลยจัดหวานเย็นหลากหลายรสชาติไปเสิร์ฟให้กับสัตว์ถึงในกรงเลยทีเดียว
ซึ่งก็มีทั้งหวานเย็นผลไม้น้ำแข็งใสนะคะรวมไปถึงมีการราดน้ำหวานด้วย
ที่หรูหน่อยเนี่ยเรียกว่าเป็นบิงซูผลไม้เลยแล้วกัน
เจ้าหน้าที่ก็บรรจงจัดแต่งให้เป็นพิเศษสำหรับเจ้าแซม ลิงอุรังอุตังประจำสวนสัตว์นะคะ
แล้วไม่แค่นั้นค่ะยังสร้างบรรยากาศฉีดน้ำเพื่อความผ่อนคลายความร้อนให้กับสัตว์บริเวณโซนจัดแสดงด้วยนะคะ
เรียกว่าร้อนกันทั่วทุกพื้นที่ตอนร้อนก็ร้อนตอนฝนก็ฝน
เดี๋ยวฝนเนี่ยจะมาอีกทีช่วงราวปลายเดือนนะคะ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยตกหนักกันทั้งภาคใต้
รวมถึงภาคเหนือบางพื้นที่กันด้วยนะคะอย่างไรก็ตามเตรียมพร้อมเรื่องของสิ่งปลูกสร้างให้แข็งแรงมั่นคงกันเอาไว้ก่อน
ส่วนเรื่องประเพณีก็ทำควบคู่กันไปเพื่อความสบายใจนะคะวันนี้ลาไปก่อนได้เวลาแห่นางแมวขอฝนกันแล้วค่ะสวัสดีค่ะ